รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านพระจำบาล
วันนี้ค่ะ
อ้าวกับพิศรีด้านค่ะผมท้าค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
ลดมากอะวันนี้วันศุกร์ทีไรนี่นะ

ที่แรกนะคะจะพาไปพักผ่อนออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่น

เออออนเซ็นก็ดี
ปลูกผักเลี้ยงไก่สไตล์ธรรมชาติก็เข้าท่า

ใช่ไปเที่ยวในสไตล์ญี่ปุ่นกับอภิษก่อน
ขอเสริมทัพด้วยเรื่องราวดี

หยุดบำรุงผิวสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ฟังทางนี้ค่ะง่ายมากๆเลยคือในเวลากลางคืนเนี่ยนะ ฮะมีอย่างนั้นด้วยเหรอ ได้ได้ไง
เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นนะ กติกาของเราก็คือ หลังจากเราล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จ
ก็ไม่ต้องทาครีมบำรุงใดลงบนหน้าเลยไม่ต้องเลยย้ำย้ำย้ำไม่ต้องทาครีมบำรุงอะไรเลย
แม้แต่เซรั่มก็ไม่ต้องนี่ไงไม่เคยใช่ไหมพอเราไม่ทาเสร็จเราก็เข้านอน ตื่นมาปุ๊บล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า
ไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้าไม่ต้องใช้สบู่อะไรทั้งสิ้นล้างด้วยน้ำอุ่นธรรมดาอย่างนี้แล้วนะคะ
ทำแบบนี้อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งใช่วิธีนี้ก็บอกว่าเป็นเหมือนการอดอาหารผิว
เพื่อให้ผิวเราเนี่ยนะพักผ่อนจากครีมบำรุงต่างๆ ปล่อยให้ผิวเนี่ยมีการฟื้นฟูปรับสภาพแบบธรรมชาติ
เคล็ดลับที่สอง คืออะไรคะ บำรุงผิวเสร็จเราก็ตบ
ยังไงคะ ที่คุณแม่หมายถึงเนี่ยนะคะ
คนญี่ปุ่นเนี่ยแทนที่เราจะใช้นิ้วทาครีมทั้งหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
แต่พวกนางจะทาครีมด้วยการตบ ตบลงบน
ทั่วไล่ตั้งแต่คอขึ้นมา นี่นี่นี่แล้วก็ตบเบาๆเหมือนเป็นการกระตุ้นผิวให้เกิดการไหลเวียนของเลือดนะคะ
ให้ผิวเนี่ยได้ดูดซึมครีมลงไปได้ง่ายประมาณนั้น

เดี๋ยวจากสวยเนี่ยนะคะเราจะกลายเป็นช้ำค่ะ

ลับง่ายลองไปปฏิบัติกันดูนะคะ

แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาล้านลาในสไตล์ญี่ปุ่นกัน